น้องที่เป็นยูทูบเบอร์คนนี้เขาเคยเล่นกับช้าง
และมีการโพสต์เรื่องราวระหว่างน้องกับช้าง

เพราะว่ากำลังเป็นการแชร์กันในโซเชียล
ช้างตัวนั้นน่ะน่ารักมากชื่อเจ้าพรรษา
แล้วก็จะมีคลิปว่าน้องลงไปเกลือกลิ้งไปกอดไปอะไร

ปรากฏอย่างที่เราทราบกันเมื่อวานนี้ว่า
น้องฟิล์มเด็กผู้หญิงรายนี้เนี่ยเสียชีวิตแบบปริศนา
หลังจากวิ่งหนีคุณครูเพราะเหมือนกับว่าน้องไม่ยอมเรียนคาบสุดท้าย
ประมาณนี้แหละค่ะสุดท้ายกลายเป็นเรื่องสลด
เพราะว่าน้องไปเสียชีวิตอยู่ในป่าที่วิ่งหนีครู
ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าคือทางครอบครัว
ก็มีการเดินทางเข้าไปจุดตรงที่น้องเสียชีวิต
แล้วก็ไปทำการอัญเชิญดวงวิญญาณคุณผู้ชมคะ
เดี๋ยวลองไปดูภาพอันนี้เป็นภาพช้าง
ภาพที่มาจากยูทูปที่ที่มีการโพสต์กันในโซเชียลเนี่ยแบบ เนี้ย ค่ะ
น้องจะใส่ชุดนักเรียนเล่นกับเจ้าช้างน้อยแบบนี้
แต่เดี๋ยวเรามาดูภาพนี้อีกทีคุณผู้ชมไปลองดูบรรยากาศ
ตอนที่ไปอันเชิญดวงวิญญาณน้องกันค่ะ
นี่แหละค่ะไปกันทั้งครอบครัวมีญาติญาติรวมกันเนี่ยกว่า ยี่สิบ คนเลยนะ
เดินเข้าไปในป่าตรงนั้นคือความที่โรงเรียนมันใกล้กับป่าคุณ
คือป่าตรงนั้นมันอยู่ด้านหลังโรงเรียน
ที่จังหวัดบุรีรำอำเภอสตึกนั่นแหละค่ะ
ครอบครัวก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องฟิล์มอายุสิบเจ็ดปี
อย่างที่บอกวิ่งหนีครูฝ่ายปกครองเข้ามาในป่า
แล้วก่อนที่จะไปหมดสติครูตามมาเจอก็เสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งครูฝ่ายปกครองเนี่ยท่านนี้จริงๆก็เล่าเหตุการณ์ให้ครอบครัวฟัง

วันศุกร์มันมีเรื่องของกิจกรรมสวดมนต์
มีเด็กสักสิบกว่าคนไม่ยอมเข้าร่วมกิจกรรม
ครูก็มาเจอว่ากลุ่มของน้องฟิล์มเหมือนกับนั่งเล่นนั่งคุยกันอยู่
ก็เลยเข้าไปจะเข้าไปตามให้ไปเรียนนี่แหละ
ปรากฏเด็กวิ่งหนีตะเลิศเข้าป่าไป
เพื่อนคนอื่นก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
แต่น้องฟิล์มวิ่งเข้าป่าไปตรงนี้แล้วเพื่อนหาไม่เจอค่ะ
สุดท้ายครูไปเห็นอีกทีคือน้องไปหมดสติอยู่ในป่า
ห่างจากโรงเรียนประมาณสามร้อยเมตรนะคะ

เด็กตอนนั้นวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง
เพื่อนก็วิ่งไปทางหนึ่งแต่เพื่อนก็เริ่มงง
ออกมาเจอหน้ากันเอ้าฟิล์มไปไหนอะฟิล์ม
ไหนหลายคนคิดว่าสงสัยฟิล์มเดินกลับไปที่โรงเรียนแล้ว
หรือมันก็กลับบ้านแต่ปรากฏไม่ใช่
ครูบอกว่าไปเจอค่ะน้องเนี่ยตอนนั้นน่าจะยัง
คือยังมีลมหายใจอยู่พยายามจะอุ้มไปโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายช่วยเหลือไม่ได้นะคะ

อย่างที่บอกตาและครอบครัวเดินทางมาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ

ตาบอกว่าไปสังเกตเห็น
ตรงที่น้องฟิล์มไปนอนหมดสติอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มันมีจอมปลวกอยู่ด้วย
ตาบอกอุ้ยเนี่ยจอมปลวกนี้

แล้วตาเล่าว่าตอนที่รู้ว่าฟิล์มเสียชีวิต
ไปหาหมอดูหมอดูทักบอกนี่
มีผีอยู่ในป่าตรงจอมปลวกนะ
จะเอาหลานของตาไปอยู่ด้วย
เพื่อที่จะต้องการเอาไปเป็นหลานของตนเอง

มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่

ก็เขาก็จะบอกว่ามีตามียายอะไรอยู่ประมาณนี้นะ

ตามที่เขาไปดูนี่เขาบอกว่า

เห็นมาก็บอกว่าโอ้หลานเขา
ให้เขาเห็นบอกว่าเด็กคนนี้มันเป็นคนที่นิสัยดีมาก

เขาก็เลยเห็นเขาก็เลยอยากได้ไปเป็นหลานเขา
ครับ อันนี้ก็คือตามที่เราดูเนาะ
อ่านี่ก็คำบอกเล่าของตาของน้องฟิล์มอะนะคะ
เหมือนหมอดูทักว่าเจ้าที่ตรงนั้นเป็นลักษณะเป็นตาเป็นยาย
อยากมีหลานเอาหลานไปด้วยก็เลยเอาตัวน้องฟิล์มไป
แต่คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ทีนี้ทางด้านพ่อของน้องฟิล์มค่ะ
นายนิรุธสารางามอายุสี่สิบปี
พ่อโอ้โหร้องไห้ตั้งแต่วันแรกที่รู้เรื่อง

แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมเราจะพูดถึงเจ้าพรรษานี่นี่นี่
เจ้าพรรษาช้างเพศเมียอายุสามปี

หยอกล้อกับน้องฟิล์มเป็นประจำจนกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์
แล้วหลังจากที่น้องฟิล์มเสียชีวิต
คือก็มีการไปเก็บเสื้อผ้าของน้องฟิล์มกลับบ้าน
เดินเข้าไปบอกเจ้าพรรษาพ่อไปบอกอะ
ไปบอกพรรษาพี่ฟิล์มไปแล้วลูกเอ้ยแล้วพ่อก็ร้องไห้พ่อบอกเหมือนพรรษามันจะรับรู้ด้วยนะ เคยรู้ไหมลูก
พี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้วพรรษา

แก้วตาดวงใจของผม

อย่าอ่อนแค่ไหน

เขาส่งเสียงออกมาหลังจากที่พ่อพูดว่า

เอามาเกี่ยวเอามาแบบหน้าตรงหน้าพ่อประมาณนั้นนะคะ
คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าความผูกพันระหว่างน้องฟิล์มเนี่ยกับเจ้าพรรษา
มันเป็นลักษณะที่เป็นความผูกพันเหมือนพี่น้อง
แล้วคือคุณยายของน้องฟิล์มเคยบอกเองด้วยนะว่า
น้องฟิล์มโตมาความฝันคือจะเป็นสัตว
พทย์เพราะ ครอบครัวอยู่กันมาแบบนี้เลี้ยงช้างกันมาตลอด
เขาก็เลยอยากจะมาเหมือนกับเป็นคุณหมอที่ดูแลรักษาช้าง
ความเศร้านะคะแล้วก็น่ารักจริงคุณไปดูคลิปกี่ทีกี่ทีก็น่ารักนะคะ
งานศพของน้องฟิล์มหน่อยค่ะจัดขึ้นนะคะที่บ้านพัก
แน่นอนว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะ
ก็มีเพื่อนของน้องฟิล์มก็มาร่วมงานกันชาวบ้านมาช่วยกันนะคะ
จริงตอนนี้ก็มีการสอบถามข้อที่จริงกับโรงเรียนกับครูกับเพื่อนนักเรียนด้วยกัน
ว่าน้องไปหมดสติที่ป่าจริงตรงแถวโรงเรียนตรงนั้นแหละค่ะ
ก็พยายามจะยื้อชีวิตกันแล้ว

เขาใช้วิธีการปั๊มหัวใจทุกอย่างและทำทุกอย่าง

แต่ว่ายื้อไม่ได้จริง
และผลการชนสูตรก็ออกมาแล้วนะคะ
น้องเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว
ก็พอฟังคำอธิบายแบบนี้จากคุณหมอผลชันสูตรออกมา
ครอบครัวไม่ติดใจหาสาเหตุของการตายของน้องแล้วค่ะ
แต่หลายคนก็คงมีคำถามนะคุณว่า
เฮ้ย วิ่งไปในป่า สามร้อยเมตร
บางคนอาจจะรู้สึกว่า สามร้อย เมตรไม่ ไกล ไม่ได้ ไกล
คุณแต่คุณอย่าลืมนะสามร้อยเมตร
เอาพูดนะถ้าเป็นดิฉันดิฉันอาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
แต่ถ้าดิฉันต้องวิ่งวิ่งแบบเหมือนหนีอะ

เมตรสำหรับคนไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย

ใช่นะครับแล้วบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัว

ตอนนี้น้องก็ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เนอะนะครับ